กลับมาในช่วงนี้นะครับสนุกสนานกันต่อแล้วที่สำคัญ
เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเน็ตไอดอล ตัวใหม่ คือ อุ้ย
ต้องเรียกเป็นตัวเลย ไม่ใช่คน ยังไงอะทำไมอะ
แต่ว่ามันก็คือบัฟฟอลโลครับโอ้โหเขาบอกว่า เออเดี๋ยว อันนั้นช้าง
กดผิดจะบ้าแล้วมันเสียงช้าง เออควายร้องยังไง
เหรอ ใช่เหรอใช่เหรอไปดูหน่อยดีไหม ไปดูไปดูกันครับ
ที่ต้องมาเล่ากันนะครับเพราะว่าเจ้าบัฟฟาโลหรือว่ากระบือ
หรือชาวบ้านเรียกง่ายเลยควายนี่แหละครับ
ชื่อว่าเจ้าแดงเจ้าแดงมันมีเอกลักษณ์ที่ดูแล้วโอ้โห
แปลกตาก็คือเขาของมันนะครับยาวมากประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร
โอ้โหชาวบ้านนะครับที่จังหวัดนครราชศรีมาที่อยู่บริเวณทุ่งนาศรีดา
ก็บอกว่านี่แหละสุดยอดควายแล้วก็ที่สำคัญมันเป็นควายเน็ตไอดอลไปแล้ว
เพราะว่ามีแต่คนถ่ายรูปมันเอามันไปลงในโซชงโซเชียล อ๋อดังเลย
ดังกันล่ะครับทีนี้ใครเห็นก็ต้องหยุดแวะแล้วก็ลงมาชมความงามของเขาของมันนะครับ
และด้วยความโด่งดังของเจ้าแดงในตอนนี้โอ้โหมีคนมาขอซื้อ มาขอซื้อในราคานับแสนบาทนะครับโอ้ฮะ
แต่เจ้าของนะครับเจ้าของก็คือนางเพ็ญศรีดีมาเนี่ยนะครับ
บอกเลยว่าไม่ขายจะเก็บเอาไว้เพราะว่าควายที่มีเขางามแบบนี้
ไม่ได้หากันง่ายนะอยู่ที่นี่ไปดูกันได้ที่จังหวัดนครราชสีมาที่ทุ่งนาสีดา
ไปเจอเจ้าแดงนะจ๊ะควายตัวแม่ ควายตัวแม่ ควายตัวแม่ เจ้าทุยอยู่ไหน เจ้าทุยอยู่ไหน เจ้าทุยอยู่ไหนรู้บ้างไหมรู้บ้างไหมใครเจอบ้างช่วยส่งข่าวว่าถึงคราวที่ตัวฉันกลายเป็นทุย